ภาษิตคือคำสอนเพื่อเตือนสติ ซึ่งสรุปมาจากประสบการณ์ที่สั่งสมมาเป็นเวลายาวนาน มีลักษณะเป็นคำคล้องจอง มีภาษิตมากมายที่เกี่ยวข้องกับศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้าน เช่น ปลูกเรือนแต่พอตัว หวีหัวแต่พอเกล้า คือให้มีสมถะ

อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น คือให้มีความกตัญญูรู้จักตอบแทนบุญคุณ
รักดีหามจั่วรักชั่วหามเสา คือผู้ที่ตั้งใจทำแต่สิ่งดีงามก็จะพบกับความสุขสบาย
ผู้ที่ทำสิ่งเลวร้ายจะพบความยากลำบาก

ไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน